แต่ว่าข่าวต่อไปไม่ต้องสืบไม่ต้องสอบไม่ต้องแสวงหาอะไรแล้วทีเดียวนะครับคุณผู้ชมค่ะ
สำหรับคุณแม่สุดสตรองกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์คือเธอเจอประเด็นดราม่ามาหนักมากตั้งแต่คลอดตั้งแต่ก่อนคลอดตั้งแต่โอ้ทุกอย่างเลย
แต่ว่าก็ไม่มีอะไรที่ทำให้เธอถึงกับปรี๊ดแตกออกมาได้
ล่าสุดมีเขาใช้คำว่ามนุษย์ป้าคนนึงนี่แหละออกมามีการวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็พูดถึงน้องเป่าเป่าในเชิงที่ค่อนข้างหยาบคาย
งานนี้คุณแม่นะทนไม่ไหวจริง
ถึงกับแบบองค์แม่ประทับองค์ลงกันเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม
ข้อความเหล่านี้ทั้งหมดคือสาเหตุที่ทำให้กุ๊บกิ๊บ
ถึงกับระเบิดลงโครมใหญ่เลยทีเดียวนะคะ
คือจู่ก็มีผู้ใช้อินสตาแกรมไลน์หนึ่งเข้ามาคอมเมนต์
แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับกรณีดราม่าเรื่องที่
พระบี้อุ้มน้องเป่าเป่าลูกสาวตัวน้อยอายุสามเดือนในอินสตาแกรมของสาวกุ๊บกิ๊บนี่แหละ
โดยมีการใช้ถ้อยคำรุนแรงแล้วก็หยาบคายพอสมควรเลยนะคะ
รวมถึงมีการพาดพิงถึงบุคคลอื่นมากมาย
แต่ว่ามันเหนือสิ่งอื่นใดคุณผู้ชมค่ะคือ
เขาเรียกลูกสาวผู้เป็นดั่งแก้วตาดวงใจของกุ๊บกิ๊บว่าเด็กผี
อันนี้ก็แรงไปเอาจริงวิพากษ์วิจารณ์ใครนึกถึงจิตใจคนอื่นบ้าง
ใช้คำนี้กับลูกคนอื่นไม่ได้นะคุณผู้ชมค่ะ
งานนี้หัวอกคนเป็นแม่มีเหรอคะจะทนไหว
คือขอจัดหนักสักทีหนึ่งเถอะหลังจากที่แบบเย็นกับประเด็นดราม่ามานานพอสมควรแล้วนะคะ
โดยกุ๊บกิ๊บเขาร่ายยาวในอินสตาแกรมส่วนตัวในธรรมนองว่า
คิดต่างเธอไม่ว่าแต่มานั่งเขียนจิกด่าลูกชาวบ้านเขาว่าเป็นเด็กผี
ด่าพระเจ้าอาวาสด่าคนอื่นด้วยถ้อยคำกระแนะกระแหนดูถูกคนอื่นเขาแบบนี้
อย่าเรียกตัวเองว่าชาวพุทธเลยเพราะเท่าที่เธอรู้เมืองไทยเมืองพุทธ
เขาอยู่กันด้วยเหตุและผลศาสนาวิจารณ์ได้ไม่มีใครว่า
แต่ว่าไม่ใช่หยาบคายแล้วก็ปากดีแบบนี้บนโลกใบนี้ทุกคนมีสิทธิ์คิดต่าง
เห็นพ้องต้องกันในบางเรื่องแต่คุณคุณไม่มีสิทธิ์พูดจาดูถูกคนอื่นแบบที่กำลังทำนี่
ก่อนที่กุ๊บกิ๊บจะทิ้งท้ายไว้ว่าเธอไม่เคยว่าเลยถ้าใครจะวิจารณ์อะไร
เคารพทุกความเห็นที่มาแบบสุภาพชนแต่ต้องไม่ใช่แบบนี้
พร้อมกับย้ำเลยนะคะว่าเธอไม่เคยพูดจาแบบนี้กับใครมานานแล้ว
ถ้าคนคนนั้นไม่ล้ำเส้นจนถึงที่สุดจริงเธอเป็นแม่ที่พร้อมจะปกป้องลูก
และเป็นภรรยาที่พร้อมจะปกป้องสามีถ้าหลังจากนี้มาด่าอีก
ก็จะตาต่อตาฟันต่อฟันกันไปเลยแต่ถ้าเกิดว่ามาขอโทษและสำนึก
ก็ให้อภัยเหมือนกันค่ะ คนจริงนะคุณนะ
คือกุ๊บกิ๊บเขาย้ำมาตลอดคือเขาไม่เคยซีเรียสกับกระแสดราม่าเลย
อย่างวันก่อนที่เราไปสดจริงถึงตัวแบบสดเธอก็เคลียร์ให้เราได้ฟังกันชัด
ไปแล้วกับประเด็นที่พระบี้อุ้มน้องเป่าเป่าว่าเธอไม่ได้ซีเรียส
รับฟังทุกคอมเมนต์ทุกความคิดเห็นของทุกคน
คือวันนั้นฉันก็ถามเธอไปแล้วว่ารำคาญไหมกับเรื่องนี้
เธอบอกว่าเธอไม่รำคาญ คือเธอเป็นคนคิดบวกมากนะ
แต่ว่าวิจารณ์อย่างนี้โอเคเข้าใจที่จะมีอารมณ์
เป็นแม่ใครมาว่าลูกเรานะ

ร้อง เสร็จแล้วก็ตบแห่ตบแห่ตบ